ไปดูเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังนะครับ
เพราะว่าไปยืนอยู่บนฝาปูนที่ปิดบ่อ

ทำให้ตัวเธอเองตกลงไปเพราะฝามันแตกนะครับ
เจ้าหน้าที่เร่งช่วยเหลือกันอย่างทุลักทุเลนะคุณนะ
ซึ่งเป็นร้านกาแฟและเบเกอรี่บริมถนนรัศดาเขตเทศบาลนครตรัง
เจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือหญิงสาวที่ตกลงไปในบ่อน้ำท่อซีเมนชนิดกลม
เธอได้รับบาดเจ็บทราบชื่อก็คือนางป่านฮาไทยทองแท่นอายุ ยี่สิบแปด ปี

เจ้าหน้าที่ต้องใช้เชือกทำเป็นบ่วงหย่อนลงไปในบ่อที่ลึก สิบถึงยี่สิบ เมตรนะคุณ

เพื่อผูกเชือกติดกับลำตัวของนางป่านฤทัยป่านฮาไทยนะฮะไม่ให้จมน้ำ
จากนั้นก็หย่อนบันไดลงไปภายในบ่อก่อนที่จะให้เธอค่อยปีนแล้วก็ จับบันไดไว้
บันไดขึ้นมาจนกระทั่งสามารถอุ้มร่างของนางป่านฮาไทยขึ้นมาได้สำเร็จนะครับ
ใช้เวลาที่เจ้าหน้าที่ช่วยกันประมาณ สามสิบ นาที
ท่ามกลางการลุ้นของชาวบ้านแล้วก็ลูกค้าต่างมาลุ้นกันอยู่ตรงนี้เลยนะครับ
สุดท้ายโล่งใจครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่สามารถช่วยได้นะครับ
ด้านพนักงานที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ
ตัวเขาแล้วก็นางป่านฮาไทยรวมถึงเพื่อนอีกคนนึง
กำลังช่วยกันเก็บกวาดขยะและใบไม้อยู่บริเวณใกล้บ่อน้ำ
โดยบ่อน้ำจริงก็มีฝาปิดที่เป็นปูนซีเมนอยู่แล้วนะ
ค่ะ มันปิดอยู่ แต่นางป่านหาไทยไปยืนอยู่บนฝาปูน จนฝามันแตกและทำ
ร่างของเธอร่วงลงไปในบ่อน
น้ำลึกแห่งนี้นะครับ มากวาดขยะเล่นกันอยู่แถวนี้เพราะว่าร้านก็ต้องกวาดอะไรแบบนี้
แล้วก็แกก็ขึ้นไปยืนบนบนฝานั้นพอดี ใช่แล้วแกก็ตกไป มามามากวาดกันอยู่สามคน แล้วก็แกก็ดึงอีกคนหนึ่งไปด้วย อีกคนหนึ่งก็เจ็บแขนกับขานิดหน่อย
บนฝาท่อนี่มีอะไรปิดอยู่ เป็นปูนซีเมนต์
อืม เป็นปูนซีเมนต์ปิดอยู่ ใช่ ใช่แต่ว่าด้วยเกณฑ์น้ำหนักน่าจะน้ำหนักแกน่าจะเยอะ
จากสภาพบ่อแล้วแล้วก็ถ้าฝาปิดฝาไม่น่าจะแบบว่าแข็งแรงนะ
ถึงขนาดรับน้ำหนักคนได้นะครับก็ถือว่า
ข่าวนี้ก็เป็นอุทาหรณ์เตือนสำหรับท่านอื่นด้วยนะครับ
ขณะนี้อาการของนางป่านฮาไทยผู้บาดเจ็บเนี่ย
ลอดภัยแล้วแล้วก็พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์ตรังนะครับ